อยู่ตรงนั้นหยุดหยุดหันหน้ามา ไก่ฟ้าหน้าเขียวนะครับเป็น นก

ดับน้ำทะเล

ในพื้นที่ที่ เป็น

ตัวณจุดนี้เนี่ย ก็เป็น

ปกป้องพื้นที่เนี่ย มาถูกทาง

เรียนว่าพี่ ชูเกียรติ

ส่วนผมเนี่ยมาจากกรุงเทพมหานคร ที่เรามาเนี่ยเหตุผลเพราะว่าหนึ่ง มันเป็นนกที่ทรงคุณค่า หายาก
เราก็อยากจะมาเห็นกับตาตัวเอง เพราะว่าตลอดช่วงอายุของเราเนี่ย เคยได้ยินแต่คำบอกเล่า
ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น ตัวเป็นๆในธรรมชาติจริงๆ ซึ่งครั้งนี้ก็ ถือว่าสำเร็จแล้ว
แล้วก็อยากให้ คนไทยร่วมหวงแหนธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดั้งเดิมเนี่ย ให้อยู่คู่ประเทศไทยไปนาน
นาน